นานร่วมเดือนแล้วยันไม่มีมือที่สาม

บอกต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก่อน

บอกต้องมีเสียใจบ้างพร้อมเคลียร์ดราม่าเรื่องตมเกาหลี
เพิ่งจะอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ ก็มีกระแสเมาส์มานะครับว่าเห็นให้เห็นอยู่บ่อยๆ
สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มฮั่นกับสาวไอซ์
ที่พักหลังไม่ค่อยมีโมเมนต์สวีทหวานแหววออกมานะครับ
ล่าสุดหนุ่มฮั่นก็ได้มีการออกมาเปิดใจยอมรับ

ประกอบกับช่วงนี้ไม่ได้คุยกัน
เหมือนต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง

ให้ต่างคนต่างมีเวลาคิดเรื่องของตัวเอง
ว่าที่ผ่านมามีอะไรผิดพลาดกันบ้าง

หากพูดอะไรไม่ถูกใจก็จะโดนว่าอีกนะครับ

อาจจะบรรทอนกำลังใจของน้องได้

ส่วนสาเหตุที่ห่างกันนั้นคงจะเป็นเรื่องของ
เรื่องของเวลานะฮะยืนยันว่าไม่มีเรื่องของมือที่สามแน่นอน
หากใครได้ข่าวว่ามีตนไปคุยกับคนอื่นเนี่ยก็

หากถามเรื่องที่มีการปรับความเข้าใจกันไหม

ส่วนเรื่องที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า

เพราะว่ายังใหม่อยู่

ไป ไปเกาหลีไปโดนกักตัวที่เกาหลี

ที่ตอนนี้เกาหลีเขาเข้มงวดมากเพราะมีคนแฝงไปทำ ไปทำงาน
ทำงาน เพราะตอนนี้คือเกาหลีไปค่อนข้างยากเพราะคนไทยไปโดดอยู่ที่นู่นเยอะ

แล้วผิดกฎหมายโดนขังที่นู่นมีไหมต้องมีสิพวกลักลอบทำงาน
แต่แบบว่าต้องอย่างนี้เลยว่าฉันมาเรียนเต้น

แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเข้าไปในเว็บเขามีวิธีการวิธีการแบบว่าทำยังไงให้ผ่านตมเกาหลีให้ได้ด้วยนะคะ
เขาก็อ่านนะพวกตมเขาก็อ่านเว็บนี้